ชี้แจงเลยครับกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ชี้แจงเรื่องอะไรคะ

แสดง อันนี้คือเป็นที่วางไว้อยู่แล้วหรือว่า มันในบทเนี่ยมันเป็น

ไม่อะไรในเรื่องราว นะคะ อือฮึ

แต่ไม่ถึงขั้นเปลี่ยนตัวละครเลยพี่ไก่จริงๆจริงๆแล้ว

มันในบทเขาเขียนไว้อย่างนั้นว่าว่า

เปลี่ยนหน้าใหม่ ไม่ได้เปลี่ยนการแบบ แต่ที่บท ก็เขียนมา ไม่ได้ มี ปัญหาอะไร อ่า ไม่ได้ แสดงนักแสดงทุกคนรับรับรู้ อยู่แล้วใช่

น้องก็รับทราบอยู่แล้ว แต่พอดีมันมีข้อความของพี่ไก่ที่เหมือนแบบตอบท้าย

คือรำคาญนึกออกไหม
พี่ได้โอกาสโปรโมทละครพี่เลย
อะก็ไปถามคนอื่นบ้างได้ไหม

หมด ทุกคนคิดเอ่ออะไรแล้วอะไรแฟนคลับ

ในการทำงานไม่มีปัญหาอะไรกับน้องใช่ไหมคะพี่ไก่ ปัญหามี

มีปัญหาอยู่แล้วนิดๆหน่อยๆเรื่องปกตินะคะ อาในกองถ่ายได้มีโอกาสพูดคุยกันไหมคะในช่วงนั้นที่มีปัญหา เออ
ละครเรื่องนี้พี่ไปกองถ่ายประมาณสี่ห้าครั้ง
ส่วนมากพี่อีทจะเป็นคนคุมทั้งเรื่อง
ก็เลยเห็นบ้างไม่เห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โจมตีพี่เรื่องอะไรพี่อยากถาม
พี่อยู่วงการมา สี่สิบ กว่าปี
พี่เคยทำร้ายเด็กเหรอ พี่เคยเอาเปรียบเด็กไหม

แต่ตอนนี้เด็กจะทำให้เพื่อนหรือคนที่รักเขาฆ่าพี่
โดยไม่รู้ตัว เด็กก็ไม่รู้เรื่องอะไร ประเด็น
แต่คนที่ที่เข้าข้างเด็กรักเด็กจะฆ่าพี่
ยื่นมือยื่นมีดมาฆ่าพี่เอ
แต่พี่กับลิชชี่ยังไม่ได้คุยกันเลย แล้วก็ไม่ได้โกรธกันไม่ได้ทะเลาะกัน
ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นกับพี่เลยกับ เขาเลยหลังจาก
ไม่เคยคุยกับน้องเลยเขาไม่คิดจะคุยกับน้องเพื่อน
ชื่ออะไรชื่อมา แต่ปากหมา ทำรายการคุยใส่ไข่ ค่ะ เออ
บังเอิญใส่ไข่ไปเกินฟองหนึ่งไปยี่สิบฟอง มันก็เลยเยอะ
หนึ่งก็กลายเป็นสิบ สิบกลายเป็นร้อย
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาอยากจะพูดอยากอะไรเนี่ย
เพราะฉะนั้นอีม้าเบาๆหน่อยนะมึง

ชีวิตที่ไม่มีทุกข์ มีแต่ความสุขกับการทำงานอืมอืม
อย่างที่เราก็คือเรื่องที่มีปัญหาหมายถึงว่าแบบเจอปัญหาบ้างในกองถ่ายที่ทำงานกับน้อง ปัญหามีบ้างถามว่ามีไหมทุกกอง

คุยกับปกติ แต่การทำข่าวมากกว่าปกติ อืม
มันก็เลยเป็นสิ่งที่อะไรอะไรออกมาอย่างที่ได้ยินกันนั่น

ปกติคือม้าก็เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้ว อืม
อาจจะรักเรามากหรืออะไรมากเกินไปก็ควบคุม

ทนทนแดดทนฝนทนมาห้าสิบปีแล้ว นะฮะจะตายวันนี้ก็มันตายไปด้วยด้วยมีดของเด็กยื่นให้หรือเพื่อน อ่า
เคยเจอลิซซี่ไหม พวกที่ด่าพี่พวกที่ว่าพี่ อืม
นิสัยพี่ไหม ว่าพี่เป็นคนอย่างนั้นเหรอ? อืม

โถอย่างฉันก็มีสิทธิ์หล่อ ค่ะ ค่ะ แต่ระหว่างที่ทำงาน
แบบว่าในกองคือพี่ไก่ก็ happy พี่เขา happy

ไม่ใช่แบบเยอะแยะอะไรแบบอ่าเรา
ทุกคนนะไม่ใช่ไม่ใช่ policy ดาราทุกคน

เจ็บหัวมันก็ปวดปกติ

อีมาก็ไปเติมซะร้อยอย่าง

เออกับอีกเรื่องที่มันมีแบบว่าแบบทีมงานถึงขั้นคนทนไม่ไหวแบ
บางทีเราเล่าอะไรฟังแล้วมาบวกกันเป็นเรื่องเดียวกัน
ไม่ได้เกี่ยวกับกรณีน้อง เออกรณีน้องเขาไม่มีอะไรจริงๆแล้วคือบท ก็เพียงแต่ ก็ถามว่า ดูมีอะไร
ไหมอะ อะ มีไหม ถ้าเผื่อมีหรือเขาโกรธพี่ก็คงไม่ไปออกรายการพี่ต่อยเอมี่หรอกนะ เออทั้งที่ตอนนั้นก็ปิดตัวไปแล้ว วันไหว้เขาก็ อืมอืมอืม อืม อา
ไป ไปกับน้องมารีน่า

ทำไมแฟนมารีน่าไม่ขึ้นมาพูดบ้างล่ะ

โอ้ยเปลี่ยนหน้าเลยเปลี่ยนสันดานเลยเหรอ
ทำไมไม่ดูล่ะคะว่านิสัยตัวละครน่ะพฤติกรรมเรื่องนี้มันเป็นสีเทา

พี่ไก่พี่ไก่มองไงกับการที่แบบว่าตอนนี้ละครเรามันเป็นกระแส

สรุปเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นคือเป็นเรื่องเข้าใจผิดเหรอ?
เป็นเรื่องที่คนอื่นพูดทั้งนั้นเลย

เคยไหมมีใครเคยได้ยินพี่พูดบ้าง
ไม่เคย มีใครเคยได้ยินลิซซี่พูดไหม?
ไม่เคย แต่สิ่งที่ได้ยินคืออะไร

พวกจิ้นพวกติ่งเนี่ยตัดมันหมดเลย อยากจะบอกอะไรเขาไหมครับพวก

ไม่ใช่ไม่รู้อะไรเลยแล้วมาด่า

มาเลยค่ะมาเจอกัน meeting เลยจะเลี้ยงฟรี

ที่ด่าดิฉันว่าเป็นเพศเดียวกัน

ดูแล้วกันว่าอะไรจะเกิดขึ้น เออ เหมือน อ่า
ว่าฉันอยากเป็นนางเอก ความจริงฉันก็อยากเป็น อ๋อ

เจออะไรที่กระทบกระเทือนจนพี่จะออก

สบายใจขึ้นไหมครับพี่ไก่หลังออก มา ชี้แจงแล้วได้ ได้ได้
อยากจะระบายมากกว่านี้ก็อยากจะบอกพวกแฟนคลับมาเจอกันหน่อย
คิดเองเออเองมามาเออกับฉัน

เขาดูพี่
ยังไงก็ต้องดู เพราะก็อยากรู้ว่าพี่ทำยังไง อ่า

ดังจังเลยวรายุทธ